สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญ เรือนขวัญขุนวง ไปดูความคืบหน้าอาการป่วยของคุณปอทฤษฎีกันค่ะ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะ ก็อาการก็ยังคงที่ และตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาอาน้ำอ้อยค่ะ ก็ได้เปิดเผยให้เราได้ฟังนะคะ ว่าภรรยาสาวอย่างโบแวนด้าก็เข้าไปเยี่ยมคุณปอเป็นปกติค่ะ แล้วก็มีอาการตอบสนองที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
เกือบหนึ่งเดือนที่พระเอกหนุ่มปอทฤษฎีพักรักษาตัวที่ชั้น เก้า หออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจ อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดี
ซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นตามลำดับ
โดยเช้าวันนี้ผู้จัดการส่วนตัวอาน้ำอ้อยออกมาเปิดเผยว่าภรรยาสาวโบแวนด้าเข้าไปเยี่ยมสามี
โดยเธอค่ะได้พูดคุยให้กำลังใจปอเป็นปกติเช่นเคย
ซึ่งอาการขนาดนี้ก็นับว่าคงที่พระเอกหนุ่มตอบสนองดี
มีการกระซิบตอบโต้กับภรรยา
โดยขณะนี้ค่ะแพทย์ก็ได้ฝึกให้ปอนั้นได้หายใจเอง

อ้อยก็เผยว่าต้องรอให้แพทย์ออกมาชี้แจง

โบเขาเข้าไปพบปอแล้วก็ได้เจอ แพทย์
ซึ่งสรุปผลได้แค่สั้นนะคะ
ว่าตอนนี้ยังยังฝึกให้ปอเนี่ยให้หายใจให้ดีขึ้นนะครับ
ทางด้านอื่นๆเนี่ยยังคงเดิมนะครับเหมือนเดิมทุกอย่าง
รายละเอียดทั้งหมดในในเนื้อตัวปอเนี่ย
จะต้องให้แพทย์เป็นคนออกมามาพูดนะครับ
แต่ส่วนที่โบเนี่ยเขาเข้าไปเนี่ยก็ได้ได้ฟังจากเขาว่า
โอเคมีการฝึกหายใจดีขึ้น
แต่ก็ยังมีช่วยเครื่องหมุนเครื่องเป่า
ที่ทำให้ปอเนี่ยหายใจสะดวกขึ้นนะครับ
นอกนั้นก็ยังเหมือนเดิมก็คงอยากมีพลิกตัวบ้าง
อยากจะลุกขึ้นบ้าง อยากจะขยับตัวให้ดีกว่าเดิม

ยังฮะยังไม่เป็นประโยคยังเป็นแค่กระซิบ
กระซิบมีเสียงเดี๋ยวต้องรอว่าช่วงบ่ายเนี่ย

หมอบอกว่าบอกคุณโบว่าต้องรอสักสองสามวัน
ไทยรัฐบันเทิงค่ะ
เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณปอนั้นหายป่วยไวนะคะ